อะไรอะ เธอเป็นการเมโลดี้งานแต่งที่มันดูเศร้าและหลอนและระแวงได้ดีที่สุดเลย ได้ยินไหมคะ
กำลังเล่างานแต่งนะคะงานมั่นของสาวคนนี้ค่ะวาวา
ต้องบอกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่แบบน่ารักมากจริงๆค่ะแฟนเขานะแฟนชาวต่างชาตินิวซีแลนด์นะคะ
ขอมั่นไปแล้วนี่นะคะล่าสุดนะคะวาวาวกลับมาไทยแล้วค่ะแล้วยืนยันว่ายังไม่ลาวงการนะพี่
ยังรับงานแสดงอยู่ค่ะสลับกับการดูแลธุรกิจคาเฟ่ที่เขาหลักจังหวัดพังงาค่ะ
แฟนคุณเฮนรี่นะคะคุกเข่าขอแต่งงาน
มั่นหมายไปแล้วแล้วบรรยากาศน่ารักมาก
แต่งตัวชิลเนี่ยกับครอบครัวทางฝ่ายชายแบบนี้เลยนะคะ

วาวาบอกว่าจริงพี่หนูเป็นคนสายมู
มูมากนะคะก็คือแต่งปีหน้า
ขอให้เลยอายุสามสิบสามปีไปก่อนนะคะ
โดยเฉพาะเลยวันเกิดคือเดือนกรกฎาคม
พ่อหมอดูทักว่าถ้าเลยวันเกิดนะคะ
ปังมากจริงชีวิตจะดีทุกอย่างค่ะ

วาวานี่เขาสายมูตัวจริง
แต่บรรยากาศวันนั้นเนี่ยเห็นบอกว่างงอยู่เหมือนกัน
เรางงนะแล้วก็ไม่ใช่คนไทยด้วย

แล้วก็แบบทะเลก็จะอยู่ข้างล่างเหมือนกัน
หนาวก็แบบว่าก็ไปเดินเล่นกันไหม
เขาก็ บรรยากาศดีเขาก็เลยขอปีหน้าปีหน้า น่าจะน่าจะที่ไทยค่ะน่าจะที่พังงาเนี่ยค่ะ แต่งที่ไหนคะ ยินดีด้วยนะคะคนเราก็ต้องมีวางวางแผนอะไรว่าไป อีกคนหนึ่งตกอกตกใจ เลิกกันแล้วจริงหรือเปล่า เอสเธอร์คุณผู้ชมเพราะว่าชาวเน็ตไป ใครคะ
เห็นไม่ลงรูปกับคุณเคนภูมิภูมิเลยเอสเตอร์บอกไม่จริงค่ะพี่คืออย่างนี้นะคะพี่เคนภูมิภูมิเขาไป
เรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษก็เลยไม่
ไม่ค่อยลงรูปนะคะ ส่วนพี่เคนไม่ได้ลาวงการนะคะ เดี๋ยวกลับมาแน่นอนค่ะ กลางเดือนมกราคมนี้ ยืนยัน
ยังรักดีกันเหมือนเดิมนะจ๊ะไม่ได้เลิกหนูไม่ได้เลิกอย่ามาเมาส์หนูค่ะ
คือเหมือนช่วงนี้ต่างคนต่าง

มันก็เลยไม่ได้มีรูปลง

กลางมกราค่ะ

ช่วงที่ไปก็คือคิดถึงปกติ ก็ปกติใช่ค่ะ ก็ต้องคิดถึงนะ คนไม่มีแฟน ถามคนมีแฟน